โอ้โหเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันมากโดยเฉพาะช่วงวันสองวันที่ผ่านมานี้นะครับ
ของทางด่วน ค่ะ คุณต้องมีตัวรับสัญญาณแล้วก็คอยตื๊ดมีไม้กั้น
ถามว่าจ่ายเงินยังไงเดี๋ยวเขาไปจ่ายทางแอปพลิเคชันกัน ตามพวกออนลงออนไลน์อะไรพวกนี้
คือต้องลงทะเบียนล่วงหน้าถึงจะขับผ่านได้ แต่หลายคนบอกผ่านไปแล้วไม่รู้ว่าต้องลงทะเบียน
หรือว่ามาโหลดแอปตอนหลังจ่ายไม่ทันหรือว่าแอปมีปัญหาเสียค่าปรับกันแบบโอ้โหคนนึงเนี่ย
หลายร้อยหลายพัน ค่าปรับสูงสุดเนี่ยถึงห้าพันทีเดียวนะฮะ ใช่ค่ะ
ตั้งแต่สิบห้ากุมภาพันธ์แต่คนก็วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะ
คือเปิดช่วงแรกเนี่ยปัญหาเจอก่อนเลยคือรถติดหน้าด่านเก็บเงิน ค่ะ
ที่เหลือก็ช่องมันก็เหลือน้อยไปอีกสำหรับเงินสดนี่นะฮะ ตามมาด้วยกระแสวิพากษ์วิจารณ์เรื่องผ่านไปแล้วเนี่ย
จ่ายเงินแล้วระบบไม่ทำงานหรือว่าจ่ายล่าช้าหรือว่าไม่ทราบเพิ่งรู้เนี่ยฮะ
เสียค่าปรับกันแบบหลายร้อยบาทก็มี
ใช่เรื่องของการประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนได้รับทราบเนี่ยอันนี้ถูกตำหนิเยอะมากหลายคนไม่รู้จริง
ใช่ว่าเราจะต้องทำยังไง
รู้จะไปทางไหน เออคือมันก็เผลอเข้าไปแล้วอะ
ท่านก็อย่างที่บอกนะฮะเป็นสมาชิกกับเขาก่อนนะสมัครสมาชิก
ถ้ายังไม่ได้สมัครก็สมัครตอนหลังได้ของกรมทางหลวงเขานะครับ
การชำระเงินเนี่ยนะครับเวลาผ่านไปแล้วเนี่ยเสียค่าผ่านทางตามจริงนะฮะ
ปกติก็สามสิบบาท หากไม่ชำระ ภายในสองวันหรือภายในกี่วันก็แล้วแต่
มันจะมีสองสเต็ปนะ ถ้ายังไม่ชำระเนี่ยยังไม่จ่ายเนี่ย ค่ะ
สำหรับคนที่เป็นสมาชิกกับไม่เป็นสมาชิก คนไม่เป็นสมาชิกเนี่ย
ค่าปรับนี้ยังหนักยังโหด สูงสุดเนี่ยไปถึงแบบ ห้าพันบาทอะ ใช่
แต่ว่าตอนนี้พอมีปัญหาเยอะนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
คุณศักดิ์สยามชิดชอบบอกว่าเอาอย่างนี้ชะลอการเก็บเงิน
สำหรับผู้ไม่ได้สมัครเป็นสมาชิก เอ็ม โฟล แล้วมีปัญหาในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาไปก่อน
ใครเสียค่าปกค่าปรับเดี๋ยวคืนให้จะเริ่มดำเนินการตั้งแต่วันที่
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปถึงวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมนะครับ
ส่วนทางผู้มนวยการกองทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองนะ
ท่านก็พูดเอาไว้นะครับเอาไปฟังหน่อยนะฮะ ประชาชนที่เสียค่าปรับไปก่อนหน้านี้อะเนาะอย่างเงี้ยจะ
บวนการโต้แย้งนะครับ ท่านก็สามารถยื่นเรื่องได้

ก็เลยมีปัญหาเกิดขึ้นเดี๋ยวชะลอไปก่อนแล้วก็คงจะประชาสัมพันธ์กันอีกรอบหนึ่ง นะคะ